คุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายกันต่อไปดูกิจกรรมวิ่งปั่น
รำลึกครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
รวมถึงกิจกรรมที่รำลึกถึงฮีโร่คนสำคัญจ่าแซมด้วย
ก็เริ่มกันตั้งแต่ช่วงตีห้าเลยนะคะสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้น
โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงรายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายหอการค้าจังหวัดเชียงราย
ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมถ้ำหลวง Cave Day Bike Run สองพันสิบเก้า
รวมใจเป็นหนึ่งเดียววิ่งปั่นเพื่อสุขภาพเพื่อรำลึกครบรอบหนึ่งปี
เหตุการณ์ สิบสาม นักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่ติดภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงรายนะคะ กิจกรรมเริ่มกันตั้งแต่ ห้านาฬิกา
ปล่อยตัวนักวิ่งกว่า หนึ่งพัน คนที่บริเวณด้านหน้าอนุสาวรีย์จ่าแซม
โดยมีฮีโร่คนสำคัญค่ะนี่แหละนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะคะ
อดีตผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหายถ้ำหลวง
นางวรีพรกุนันภรรยาของนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
พลเรือตรีอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
หรือผบหน่วยซิลค่ะ พันโทนายแพทย์ภาคโลหันชุนหรือหมอภาคนี่แหละ
รวมไปถึงอดีตจิตอาสาแล้วก็ประชาชนที่เคยไปร่วมแรงร่วมใจเข้าไปช่วยเหลือในเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ
คือบรรยากาศมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะ เพราะว่าคราวคราวที่แล้วเนี่ยมาในความบรรยากาศที่ตึงเครียด
แล้วก็กดดันเนื่องจากว่าเรามีภารกิจอยู่แต่ว่าบรรยากาศวันนี้ทุกคนมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากในฐานะข้าราชการคนหนึ่งที่ต้องนำทีมคนหมื่นกว่าคน เนี่ยนะคะท่านอดีตผู้ว่าเชียงรายก็มาบอกเล่าถึงเหตุการณ์ความประทับใจการช่วยเหลือร่วมแรงร่วมใจกันในวันนั้นด้วย
สำหรับกิจกรรมวิ่งปั่นครบรอบหนึ่งปีเหตุการณ์ถ้ำหลวงได้รับความสนใจจากประชาชนรวมถึงน้องๆกว่า แปดสิบ คนจากโรงเรียนบ้านป่าเหมือดที่จังหวัดเชียงราย
ตื่นเช้าพากันมาร่วมกิจกรรมแล้วก็บอกเล่าถึงความรู้สึกในวันครบรอบหนึ่งปีบอกว่าก็ยังคิดถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์รวมถึงอยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นนะคะ
สำหรับกิจกรรมวิ่งปั่นจักรยานจะใช้เส้นทางที่เป็นจุดประวัติศาสตร์เหตุการณ์สำคัญที่เคยอยู่ในปฏิบัติการช่วยเหลือค่ะ
เช่นบริเวณจุดสูบน้ำบาดาลเพื่อลดปริมาณน้ำจากบริเวณหน้าถ้ำ
แล้วก็จุดรับน้ำตรงหนองน้ำผู้
แหล่งพักแรมของเจ้าหน้าที่และอาสาสมัคร
วัดแล้วก็ชุมชนบ้านจ้องที่เป็นจุดพักใหญ่อีกจุดหนึ่ง
จุดขึ้นลงของเฮลิคอปเตอร์จันกะผัก
จุดนี้เป็นการติดตามค้นหาทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนนะคะ

รวมถึงขุนน้ำนางนอนหรือว่าสระน้ำมรกตด้วย
ตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปแล้วด้วยเหมือนกัน
หลายคนก็อยากไปเห็นไปสัมผัสบรรยากาศที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ตอนนี้มีทั้งอนุสวรีจ๋าแซมนะคะ